ชีวิตที่เป็นผู้สูญหายตอน นี้ก็ไม่ทราบว่าลอยคออยู่ที่ไหนนะคะ ทุก คนก็กำลังรอการค้นพบอยู่ในกลุ่มทหารเรือตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็มีการตามหาและส่งกำลังใจให้กับหนึ่งผู้สูญหายนะคะ นั่นก็คือหมอแชมป์ค่ะฮะ อืมฮะ
หมอแชมป์เป็นเจ้าหน้าที่พลาธิการและแพทย์
และเป็นหนึ่งในฮีโร่นะคะที่ได้ช่วยกำลังพลให้รอดชีวิต
พอช่วยเสร็จตัวเองก็กลับไปช่วยคนที่เหลืออีกนะคะ
จนตอนนี้หมอแชมป์เป็นหนึ่งในผู้ที่ศูนย์หาย

เป็นผู้ที่เปิดเผยคลิปเสียงของพลทหารคมกริจขจรสิริ

แล้วเล่าถึงนาทีที่พันธาเอกคุณากรจิรยศหรือหมอแชมป์ค่ะ
เจ้าหน้าที่พลาธิการและแพทย์เรือหลวงสุโขทัย
ช่วยชีวิตของตัวเขาและเพื่อนกำลังพลให้รอด
บอกว่าตอนที่ถูกน้ำพัดลงไปจากเรือเนี่ย
หมอแชมป์จับมือเขาแล้วน้องอีกคนนึงซึ่งไม่มีชูชีพ
แล้วตะโกนบอกว่าให้พวกเขาไหว้ไปรวมกลุ่มกัน
แล้วก็ให้ทุกคนบอกให้ทุกคนมีสติ
มีชูชีพไม่จมไม่ตายมีชูชีพไม่จมไม่ตาย
แล้วก็กำหนดทิศทางให้พวกเขาว่ายน้ำไป
จนสุดท้ายไปเจอเรือหลวงกระบุรีค่ะ

พอหมอแชมป์ขึ้นมาบนเรือได้ก็ตบไหล่
แล้วก็บอกเขาบอกว่าโดมโดมรอดแล้วนะ
แล้วก็ขอให้เขาแกะชูชีพออก
คุณโดมบอกว่ายืนยันว่าหมอขึ้นเรือมาแล้วนะ
ตอนขึ้นเรือมาเนี่ยร่างกายแข็งแรงไม่มีบาดแผล

กลับไม่ปรากฏหมอแชมป์อยู่บนเรือค่ะ
เหมาที่นอนข้าง
ถอดชูชีพถอดเข็มขัดกระเป๋ากระเป๋าเขาเอกสารเขา ปุ๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปช่วย

ผมบอกแกะแกะแกะ ที่เขาเลยโยนให้คนอื่น
เราไปช่วยคนอื่นต่อแล้วแต่ผมเข้าใจว่าเขาขึ้นแต่สมองขึ้นแน่นอน
ขึ้นมาบนเรือแล้วแน่นอนเพราะน้องห้าผมตบไหล่ผมว่าโดมรอดแล้วนะ ก็อยู่ๆก็มีคนกำลังพลเรือกะมาถาม เจ้าของกระเป๋าอยู่ไหน อ่าพันจ่าเอกคุณากรอยู่ไหน ผมก็บอกไอ้กระเป๋าตอน

ตอนหมอนี่เป็นคำสั้นที่เขาเรียกพันจ่าเอก
หรือว่าในตอนนั่นเองนะคะซึ่งก็หมายถึงหมอแชมป์นั่นเองนะคะเออ ครับครับ

ตอนนี้เขามีการทำรูปภาพทำข้อความเป็นลักษณะโปสเตอร์แบบนี้ค่ะ
เป็นการตามหาด้วยให้กำลังใจหมอแชมป์ด้วย
จะมีข้อความระบุว่าหมอแชมป์เป็นพยาบาลแผนกปฏิบัติการ
กองนาวิกเวชกิจโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ
และไปช่วยราชการในตำแหน่งเจ้าหน้าที่พลาธิการและแพทย์

เป็นคนน่ารักขยันขันแข็งมีความรับผิดชอบเสียสละวิ่งหางาน
มีจิตวิญญาณของความเป็นครูผู้สอนกู้ชีพ
และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นตลอดเวลา
ขออำนาจคุณพระรัตนไตรพระบารมีเสด็จเตี่ย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครอง
และน้อมนำกลับบ้านด้วยความปลอดภัย
พวกเรารอนายอยู่นะน้องรัก
นี่คือสิ่งที่ในกลุ่มทหารเรือเขากำลังทำขึ้นมาค่ะ
ต่างก็โพสต์เฝ้ารอการกลับมาของหมอแชมป์ค่ะ
อยากจะให้หมอแชมป์ได้กลับไปอยู่กับครอบครัว
แล้วทุกคนก็รอกอดกันอยู่ค่ะ
บางคนเนี่ยโพสต์บอกว่านี่เป็นเรื่องจริงไม่ใช่นิยายนะคะ

เขาใช้วิธีแชร์เสื้อชูชีพกันแล้วก็จับมือกันเป็นวงค่ะ
ลอยตัวพากำลังพลมาเจอเรือหลวงกระบุรี

แต่ว่าจิตใจเนี่ยแตกสลายกว่าร่างกาย
เพราะว่าก็เห็นเพื่อนพี่น้องจมลงไปต่อหน้าต่อตานะคะ
หมอแชมป์เป็นคนที่ลุกขึ้นมา
แล้วบอกกับพลทหารคมกริจบอกว่า
ถอดเสื้อชูชีพให้พี่พี่จะไปช่วยคนอื่น

ตอนเช้าทุกคนก็พบเพียงแค่กระเป๋าของหมอแชมป์
แต่ว่าไม่มีใครพบเจอหมอแชมป์จากนั้นอีกเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่รอคอย
เช่นเดียวไม่ต่างกับอีก ยี่สิบสอง คนที่เหลือนะคะ